วันนี้มีแกนนำผู้ชุมนุมทางการเมืองอย่างจานิวถูกทำร้ายร่างกายอีกแล้วนะครับ
โดยการทำร้ายในครั้งนี้นั้น หนักหนาสาหัสถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตำรวจคาดว่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ขณะที่คนในแวดวงการเมืองได้ออกมาแสดงจุดยืนนะครับ
โดยบอกว่าสามารถเห็นต่างทางการเมืองได้แต่ไม่ควรทำร้ายกันถึงขั้นหมายเอาชีวิต

ถ้าถ้าเราได้กล้องวงจรปิดก็ถือว่าเราก็โชคดีแล้วค่ะ ปรากฏการณ์แฮชแท็ก save คนเห็นต่าง คนเห็นต่างต้องไม่ถูกทำร้ายอีก
หรือจานิวนักเคลื่อนไหวทางการเมืองถูกทำร้ายด้วยไม้เบสบอล
โดยชายสี่คนเหตุเกิดบริเวณปากซอยพระยาสุเรน

ตามทั้งที่เขาไม่ได้เคลื่อนไหวทางการเมืองใดในช่วงนี้

เขาบอกว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามีคนตามเขา

ใช่เขาบอกแม่ช่วงนี้มีคนตามนิวอยู่

ด้านพลตำรวจตรีสมนึกน้อยคงผู้บัง
คับการตำรวจนครบานสามซึ่งลงพื้นที่
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเชื่อว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดิม
โดยมีพยานเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายสี่คน

นั่งและซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งสองคัน
มาจอดดักรอที่ริมถนนรามอินทราปากซอยพญาสุเรน
ก่อนใช้ท่อนไม้รุมทำร้าย

เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุและหลบหนีแล้ว

ที่เขาบอกมาสองคันนี้กับทางพี่น้องคนที่เห็น

ผู้ก่อเหตุประมาณกี่คนคะท่านคะจากเบื้องต้น

เพราะว่าถามคุณป้าด้านนี้บอกว่าน่าจะเป็นห้าหก
คน แต่น้องนี่บอกเห็นแค่สี่คน

ก็เลยว่าเดี๋ยวขอดูรายละเอียด
ตรวจสอบน่าจะไม่นานแล้วก็น่าจะได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นครับ

มีก้อนเลือดข้างกดเส้นประสาท
เพราะมีการตอบสนองช้าแม้จะรู้สติก็ตาม
การถูกดักทำร้ายจากกลุ่มชายปริศนาไม่ใช่ครั้งแรก
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา

โดยชายห้าคนที่สวมหมวกกันน็อกปกปิดใบหน้า
บริเวณปากซอยรัชดาซอยเจ็ดพื้นที่สอนอห้วยขวาง
ตอนนั้นเขาเชื่อว่าชายกลุ่มนั้นมีเจตนาฆ่า
เพราะถูกตีที่บริเวณทัดดอกไม้
ซึ่งเป็นจุดที่กระโหลกฟางที่สุด

เหล่าคนการเมืองและชาวโซเชียลต่างออกมาเคลื่อนไหว
จนทำให้แฮสแท็กจานิวติดเทรนด์ยอดนิยมในทวิตเตอร์
ประนามการใช้ความรุนแรงเห็นต่างทางการเมืองได้
แต่อย่าทำร้ายหรือหมายเอาชีวิต
พร้อมเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ติดตามผู้ก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมาย
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เป็นผลดีต่อใคร
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบ
ลงมาดูแลปัญหานี้ด้วยตัวเอง
พร้อมติดแฮสแท็กคนเห็นต่างต้องไม่โดนทำร้ายอีก
ขณะที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกกี่ครั้ง
ต้องทนอีกกี่หนกับการที่คนธรรมดาผู้กล้า

ถูกทำร้ายโดยไม่ต้องมีใครรับผิดชอบ
ด้านนายสุริยสัยกตาศิลาแก่นำพันธมิตรทวิตข้อความว่า
แม้ในทางการเมืองจะเห็นต่างจานิวในบางเรื่อง
แต่ก็ไม่เห็นด้วยที่จะใช้ความรุนแรงเข้าทำร้ายกัน

ต้องเร่งดำเนินการกับคนร้ายและขอให้ทำจริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน